สวัสดีครับมาติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
จากเมื่อวานนี้เราคาดการณ์สถานการณ์ฝนภาพรวมในวันนี้ตลอดทั้งวัน
และแน่นอนครับจากวันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงอาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับ

และที่สำคัญครับสถานการณ์ฝนนั้นยังคงอยู่กับเมืองไทยของเราครับ
เพราะว่าปัจจัยหลักที่เกิดขึ้นจากการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ
พัฒนาความรุนแรงอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่
แล้วก็ทำให้เกิดเป็นแนวร่องฝนผ่านเมืองไทยของเราครับ
ร่องฝนคือจุดที่มีฝนตกหนักตกชุกและฝนตกหนักตกชุกแบบนี้แหละครับ
ก็อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าแต่ละพื้นที่การเปลี่ยนแปลงของฝนที่ตกชุกตกหนักแบบนี้
จะเริ่มขึ้นในช่วงไหนบ้างแล้วก็ตกมากน้อยแค่ไหน
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับ
ภาคเหนือฝนจะตกหนักในช่วง๕๗นี้นะครับ
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบแปดสิบของพื้นที่เลยทีเดียว
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่สี่ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่เจ็ดนะครับ
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่งนะครับ
ส่วนภาคกลางครับตั้งแต่วันที่ห้าต่อเนื่องไปจนถึงวันที่เจ็ดครับ
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณ๑หกสิบเจ็ดสิบของพื้นที่ครับ
ภาคตะวันออกครับช่วงวันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดนะครับ
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่ง
ทะเลนั้นก็จะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับ
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นก็จะสูงมากกว่าสองเมตร
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับตั้งแต่วันที่สี่ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่เจ็ดครับ
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
จากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ส่วนฝั่งอันดามันครับโอกาสการเกิดฝนเนี่ยนะครับ
ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ตั้งแต่วันที่สี่ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่เจ็ดเช่นเดียวกัน

จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
โอกาสการเกิดฝนก็เพิ่มขึ้นจากวันสองวันนี้นะครับ
อยู่ที่ประมาณ๑๖๐๗๐ของพื้นที่ในช่วงตั้งแต่วันที่สี่ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่
ดังนั้นตลอดสัปดาห์หน้า
คงต้องเตรียมเรื่องของการใช้ชีวิต
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งคงต้องติดตามการ
เปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศแล้วก็การพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ